ฝนฟ้าขนองที่เมืองสกลนครครับมีฟ้าผ่าต้นไม้เป็นเหตุให้
นายเกรียงศักดิ์ถาปันแก้วอายุสิบเจ็ดปีและนายผ่องศรีพรมเมืองอายุห้าสิบห้าปี
นายอภิชาตินนสะเกดกู้ชีพอบตโคกล่องเล่าบอกว่า
เมื่อช่วงบ่ายนะครับได้รับแจ้งให้มาช่วยชีวิตชาวบ้านที่ถูกฟ้าผ่า
โดยช่วงที่มาถึงเนี่ยก็พบว่านายผ่องศรีซึ่งเป็นลุงเนี่ยนะ
เสียชีวิตแล้วฮะแต่นายเกรียงศักดิ์ยังหายใจรวยรินครับ
เรื่องต้นคาดว่าสาเหตุมาจากฝนฟ้าขนองแล้วฟ้ามันผ่าต้นไม้
ใกล้กับจุดเกิดเหตุนี่แหละแล้วทำให้กระแสไฟฟ้าหลายหมื่นโวลต์นะครับ
มันไหลลงสู่พื้นดินแล้วกระจายมายังบริเวณที่ลุงกับหลานยืนอยู่พอดีครับ
เป็นเหตุให้ถูกกระแสไฟฟ้าช็อตเสียชีวิตโอ้โห
นางดารุณีนะครับเล่าบอกว่าก่อนเกิดเหตุนะครับ
กับสามีแล้วก็หลานชายออกมาทำสวนกันตามปกติ
แต่พอฝนตกหนักใช่ไหมก็มาหลบกันในกระต๊อบนะครับ
ซึ่งสามีกับหลานมาช่วยกันเปิดทางน้ำ
เพื่อไม่ให้น้ำมันขังส่วนเธอเนี่ยนั่งหันหลัง

ปรากฏว่าได้ยินเสียงฟ้าผ่าเปรี้ยงหันกลับไปดู
เอ้าหลานกับสามีนิ่งไปแล้วฮะนอนนิ่งไปแล้ว
ก็เลยรีบบอกญาติให้แจ้งเจ้าหน้าที่ให้มาช่วยเหลือนะครับ
ตำรวจก็มอบหมายให้ทีมกู้ภัยส่งศพไปให้แพทย์
ผ่าพิสูจน์หาสาเหตุการเสียชีวิตครับ
ขอแสดงความเสียใจด้วยนะฮะ